ไปใกล้ก็ต้องไปไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่าช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวค่ะ

เป็นที่ท่องเที่ยวที่เกิดจากความสวยงามตามธรรมชาติของต้นไส
แล้วต้นไสมันก็จะมีรากไสระโยงระยางออกมาสวยงามมากบนพื้นที่กว่าสองไร่คุณผู้ชม
เก็บกระเป๋าแล้วไปเที่ยวกันเลยค่ะ
ช่วงหลังฝนตกนะแดดก็จะออกใช่ไหมคุณ

ฟ้าหลังฝนถนนก็เปียกแล้วครับ
ก็ใช่ไงก็ค่อยระมัดระวัง
แล้วก็พาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่อุทยานไซงามอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
โอ้โหคนแน่นมากนะโดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่

ต้นไสภายในอุทยานมันจะแผ่กิ่งก้านสาขาออกมาแล้วมันก็ร่มรื่นสวยงามมากแบบที่เห็น
คุณดูค่ะบรรยากาศคือมันสวยมากเลยนะ
โอ้โหมันแผ่กิ่งก้านสาขาได้กว้างใหญ่ภายศาลขนาดนี้เลยเหรอ?
พื้นที่อุทยานมีประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตารางฟุตนะ
เหมือนเป็นซุ้มประตูต้นไม้ขนาดใหญ่เลย
ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยไปชมความไปชมความสวยงามความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของต้นไทรกันแบบนี้
ซึ่งต้นไสเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมเป็นต้นไสที่อยู่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมพื้นที่บริเวณนี้มากว่าสามร้อยห้าสิบปีแล้ว
ไม่เก่าจริงจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นี่สามร้อยห้าสิบปีและเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามแล้วก็มีความหมายกับชาวอำเภอพิมายมากนะคะ
เพราะว่าชื่อไสงามนี้เป็นชื่อที่สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้า
ท่านได้ทรงพระราชทานให้ตั้งแต่ครั้งที่พระองค์เนี่ยทรงเสด็จประพาสเมืองพิมายก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ นั่นเอง เอ้ย
เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมค่ะนอกจากความสวยงามแล้วก็มีความหมายทางจิตใจแล้วเนี่ยนะที่นี่ยังมีศาลเจ้าแม่ไทรงาม
สำคัญไหม สำคัญสำคัญมากเป็นศาลที่ชาวพิมายให้ความเคารพนับถือมากนะคะ บางคนมาที่นี่ไม่ได้มาแค่มาชมวิวมาถ่ายรูปความสวยงามของต้นไทรอย่างเดียวนะ ยังไงเนี่ยครับ

เขาเชื่อกันว่าเจ้าแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
ขอสิ่งไหนก็จะสมปรารถนา
บางคนนี่เขาบอกอย่างนี้มาขอโชคขอลาบเลยนะ

แต่ว่าจริงแล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
คุณผู้ชมนะก็เป็นภาพความสวยงามของ
ไสงามที่เราเก็บมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ
ใครผ่านไปผ่านมาที่อำเภอพิมายนะคะ
อย่าลืมแวะเข้าไปดูไปชมความสวยงามทางธรรมชาติ
ธรรมชาติมันรังสรรค์ขึ้นมา
คุณเห็นไหมว่าบางทีธรรมชาติมันก็สร้างความสวยงาม
ขึ้นมาตามแบบฉบับของมันเอง
โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ไปดูไปชมความสวยงามและช่วยกันอนุรักษ์
ให้มันยังคงสวยงามตามธรรมชาติแบบนี้แหละ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าสวยแบบธรรมชาติ

คุณน่าจะรู้ที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้

ธรรมชาติลงโทษเนี่ยจะเป็นแบบนี้แหละ
คุณผู้ชมอาจจะถามว่าถ้าธรรมชาติลงโทษดีขนาดนี้
คุณชนะไม่อยากให้ธรรมชาติลงโทษบ้างเหรอคะ
ต้องโดนลงโทษค่ะแต่ไม่ใช่ธรรมชาติ

เชิญคุณลงทันบัญชา
จนสมอุราจนสาแก่ใจ
ยอมแล้วเหรอ ไหนหัว เอาอย่างนี้